คุณผู้ชมครับแน่นอนช่วงนี้เราจะไปไหนมาไหน

ใส่หน้ากากอนามัยล้างไม้ล้างมือ
จะเข้าไปในที่ต่างก็ต้องมีการสแกนแอป

คุณผู้ชมอย่าจำสับสนนะคือตอนนี้มันเยอะ
มันมีไทยชนะหมอชนะ มันหลายชนะ

ไปเข้าร้านสะดวกซื้อเข้าร้านอาหารเข้าห้าง
ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สแกนสามารถลงทะเบียนได้

คู่หนึ่งชายหญิงให้สแกนแอปนี้ก่อนเข้า
แต่ไม่รู้เขาคุยกันอย่างไรฝ่ายลูกค้าผู้ชายไม่พอใจ
เดินกลับไปเอาหมวกกันน็อกไปกระแทกหน้าผู้หญิงที่เป็นพนักงาน

นี่ฮะลูกค้าคนนี้เขาก็มากับนี่เห็นไหมฮะ
เอาหมวกกันน็อกกระแทกหน้าถึงแม้มันไม่ได้แรงมาก
แต่มันก็ไม่ควรกระทำนะ
ผู้ชายคนนี้ปรีเข้าไปเอาหมวกกันน็อกกระแทกหน้าไปทีหนึ่ง
นะก็มีการต่อว่าต่อขานกันในคลิปเรา
ไม่ได้ยินเสียงอะไรว่าเขามีการพูดกันอย่างไร
แต่เหมือนจะไม่ยอมนะฮะเหมือนจะจบแต่ก็ไม่จบเดิน
เหมือนจะมาทำร้ายต่อมาต่อว่าต่อแต่ว่าแฟนที่มาด้วยคาดว่าเป็นแฟนนะฮะ
ผู้หญิงเสื้อน้ำเงินเนี่ยก็เลยมาห้ามเอาไว้แล้วก็ขอโทษพนักงานนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อเราเห็นชัดเจนแหละว่ามันคืออะไรนะฮะ
ร้านเซเว่นนี่แหละครับนะในตลาดกรอบการเขตเทศบาลสุราชธานี
พนักงานที่โดนทำร้ายเนี่ยชื่อว่า นางสาวคณิตถาอายุยี่สิบสามปี
เล่าให้กับทีมข่าวได้ฟังว่า วันนั้นเนี่ยเธอได้รับมอบหมายให้คอยดูลูกค้าว่าต้องสวมหน้ากากอนามัย
ต้องวัดอุณหภูมิต้องเช็คอินตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านะ
แต่ลูกค้าผู้ชายคนนี้มากับผู้หญิงหนึ่งคนไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า
นะฮะทั้งคู่อายุสามสิบกว่านะผู้หญิงเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัย
ลงทะเบียนเสร็จสับปุ๊บเดินเข้าไปซื้อของส่วนผู้ชายยืนรออยู่หน้าร้านแต่ยืนขวางประตูอยู่ไม่ยอมลงทะเบียนเธอก็เลยไม่ให้เข้าจนผู้หญิงออกไปเสร็จ นะฮะ เดินออกไปกับผู้ชายคนนั้นนะทั้งคู่ยืนอยู่หน้าร้านก่อนที่ผู้ชายเดินกลับ
มาเอาหมวกกันน็อกกระแทกหน้าเธอหนึ่งครั้งแล้วก็ด่าเธอว่าจะเคร่งครัดอะไรกันนักหนาอะไรแบบนี้ฮะมันเคร่งครัดเกินไปหรือเปล่า

แต่ผู้ชายก็ยังเหมือนจะพยายามจะเข้ามาอีก
อะไรแบบนี้นะแล้วก็พูดจาทิ้งท้าย

เป็นหลักฐานไปแจ้งความไว้ก่อนนะฮะ
ตำรวจสพเมืองสุมราชธานีบอกว่า
จะทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่และการกระทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่พนักงานทำมันถูกต้องแล้วในการที่ ต้องให้สแกนหรือว่าเขียนชื่อลงทะเบียนเอาไว้

ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อแล้ว สิบเอ็ด คน

นะเดี๋ยวตำรวจจะเชิญตัวชายคนนี้ไป

คุณจะมาบอกว่าเข้มงวดอะไรนักหนามันไม่ได้

ครายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อทุกวันทุกวัน
คือวันละเป็นร้อยเนี่ยสถานการณ์ตัวเลขอะ

แต่ก็ถือว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในจำนวนมากอยู่นะ
ดังนั้นต้องร่วมมือต้องช่วยกันนะคะ